มันมีดราม่าคุณผู้ชมมีสองคลิปของคุณครูท่านหนึ่ง
เขาพูดถึงเรื่องการแต่งหน้าของนักเรียนที่ไปโรงเรียน
เขาพูดว่ายังไงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้
คนที่แต่งหน้าไปโรงเรียนในสถานะนักเรียนมันไม่ได้สวย
มันจะเป็นเหมือน เข้าใจคำว่านะลูก มันจะเป็นเหมือนผู้หญิงหากิน
คนที่มองนี่เขาไม่ได้มองสวยด้วยลูกมันไม่ใช่บุญบ้างไฟ
แต่ถ้าคุณมองไฟโอเคหนูสวย ไม่ต้องคิดว่าเออหนูทาเล็บหนูปัดแก้มหนูสวยกว่าเพื่อนไม่ใช่คนที่มองเขาไม่ได้มองแบบนั้นเขาไม่ได้มองว่าหนูสวยเขาจะมองว่าหนูเป็นเหมือนอะไรนะ อะไรที่แต่งตัว อะไรนะคะ เป็นโสเภณีบางคนคิดแบบนั้น อืม

ครูเขาพูดกับผู้ปกครองที่บ้านครับ
อีกคลิปหนึ่งพูดในห้องเรียนแต่ลักษณะคล้ายกัน
คือตำหนิการแต่งหน้าไปเรียนของนักเรียนนี่แหละ
แล้วก็เปรียบเทียบเป็นอาชีพที่อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก
คนมาดูก็บอกว่าเออมันก็อาจจะเป็นความหวังดีของครูหญิงนี่แหละ
แต่ทำไมใช้คำพูดรุนแรงแบบนี้
บางคนก็มองว่าการแต่งหน้าไปโรงเรียนมันอาจจะไม่เหมาะสม

แต่การรักสวยรักงามของเด็กผู้หญิงมันเรื่องธรรมชาตินะ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการไปเป็นผู้หญิงขายบริการ
แล้วก็ยังมองไปถึงคนในครอบครัวที่ยังสนับสนุนครูด้วยว่า
เออแทนที่จะปกป้องลูกหลานนะนะ
ดันมาซ้ำเติมสนับสนุนความคิดครูอีก
แต่ชาวเน็ตอีกกลุ่มก็อยากให้มองว่าเจตนาของครูเนี่ยดี
เจตนาดีแต่อาจจะใช้คำพูดที่ แรงไปหน่อย